ที่พัทยาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะสักสี่ทุ่มเนี่ยมันเกิดเหตุไม่น่าเชื่อ

โอ้ข้างหลังนี่ฮะเป็นนักบาสดาวรุ่งนะ
เล็กซี่โซโบเลฟอายุสิบเก้าปี
ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนไทยครับเป็นชาวรัสเซียที่ไปเล่นบาส
จังหวะลูกบาสมันกระเด้งกระดอนไป
เขาก็จะไปเก็บลูกบาสคุณขวัญคุณผู้ชมฮะ อ้อ ๆ ๆ
จังหวะเขาไปเก็บเนี่ยตัวเขาเปียกชุ่มไง

ไฟดูดไฟช็อตครับแน่นิ่งไปเลยฮะ
นี่คือตอนที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตอเล็กซี่โซโบเลฟ
นักบาสชาวรัสเซียอายุ สิบเก้า ปี
เพราะโดนไฟฟ้าช็อตจนหมดสติครับ

อยู่ริมรั้วข้างเสาไฟส่องสว่าง
ในสนามบาสของลานกีฬาชุมชนเมืองพัทยา
ซอยสุขุมวิทย์พัทยาสิบห้าครับ
แล้วก็ส่งตัวนายอเล็กซี่ไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
แต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ โอ้โห

ชื่อคุณภูบดินอายุยี่สิบปี

ที่เล่นบาสกับผมบ่อยเลย

แล้วลูกบาสเนี่ยเหมือนกระเด้งเข้าไปข้างกำแพง
ที่มีรั้วเหล็กแล้วก็เสาไฟส่องสว่าง

แต่ตัวอเล็กซี่มันเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเลย

ผมเห็นอเล็กซี่แน่นิ่งไปเลยนะ
เพื่อนตกใจรีบเข้าไปดึงร่างออกมา

ไปฟังคุณภูบดินเพื่อนของผู้ตายหน่อยครับ

แล้วรู้สึกว่าตัวก็น่าจะเข้าไปติด

ไม่ได้ล้มครับติดอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสิบวิครับผม

เมื่อกี้เห็นอะเห็นสายไฟอะใช่อันนั้นป่ะ

ที่ที่เหมือนกับเขาไปโดนน่ะเหรอ?

นี่นะที่เขาส่องกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ

มันเหมือนมีเทปมาพันไว้นะ

เออ คงทำไว้เหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อน
คงจะรอการซ่อมแซมอย่างถาวรทีหลังเนี่ยคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าอเล็กซี่เขาไปโดนไฟช็อต
เรื่องต้นตำรวจสภบางละมุงก็สันนิษฐานว่า

เชื่อมต่อสายไฟบริเวณใต้โคนเสาไฟส่องสว่างตรงจุดนี้แหละคุณผู้ชม

แล้วก็อาจจะมีไฟรั่วใกล้กับรั้วเหล็ก
พอนายอเล็กซี่ไปโดนเข้าก็เลยโดนไฟช็อตครับ
โดยจะประสานไปยังเมืองพัทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ตรวจสอบอีกครั้งเพื่อสรุปสาเหตุต่อไปนะ

อุปกรณ์เอ่ยระบบไฟฟ้าเอ่ย

และผู้เชี่ยวชาญฝ่ายกองช่างเมืองพัทยาครับ

จะไปหาสาเหตุที่แท้จริง

ไปประสานกับทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับ

ที่ให้ประชาชนทั่วไปได้มาใช้กันบริเวณนี้นะครับ
ไปฟังโค้ชบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
โค้ชอาริสหนองใหญ่เนี่ยบอกว่า

เป็นนักกีฬาบาสดาวรุ่งเลยนะอนาคตไกล

จะเริ่มเล่นบาสได้เพียงสองปี
ในช่วงก่อนโควิดสิบเก้าเนี่ยจริงน้องเขาเล่นกีฬาอื่นมาก่อนนะ

ถึงรองแชมป์โลกอันดับสองมาแล้ว

ปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า คุณผู้ชมฮะ สองพันสิบแปด

ก็เปลี่ยนความสนใจเบนมาสนใจบาสเก็ตบอล

แล้วความสูงแบบนี้คือเหมาะกับการเล่นบาสอย่างมากครับ

จนถูกดึงตัวมาอยู่ในทีมพัทยาบาสเก็ตบอลคลับ
แล้วก็เป็นทีมที่ตระเวนเดินสายแข่งนะ

กวาดแชมป์เกือบทุกรายการคุณผู้ชม

ไปเข้าตามแมวมองทีมใหญ่ในระดับเอเชียระดับยุโรป
ไม่น่าเชื่อครับล่าสุดมีหนังสือเชิญให้น้องอเล็กซี่

ซึ่งจริงน้องเขากำลังคุยกับครอบครัว
ว่าจะตัดสินใจเดินทางไปทดสอบครับ

ก็มีความรักมีความผูกพันกับประเทศไทย
ประกอบกับน้องมีแฟนเป็นคนไทยด้วย

เอาไปฟังโค้ช อา ริสหน่อยฮะตัว ที่นู่นครับที่อเมริกา เป็นพวกดีลีกจาก เอ็น บี เอ ครับ เขาก็มามามาเล่นลีกที่ไทยเขาก็ชวนอเล็กอะให้ไปไป test ร่างไป test ตัวที่นู่น
ที่อเมริกาที่ผมเคยบอกครับว่าน้องเลือกที่จะไม่ไปเพราะว่าน้องอะ เขารักที่นี่รักเมืองไทยเขามีครอบครัวอยู่ที่นี่
เขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ประมาณห้าขวบอะครับ

เอ่อโปรไฟล์เริ่มดี เพราะว่า

เพื่อนร่วมทีมชอบอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย
จะบอกเลยว่าน้องเขาทัศนคติดี

นายอเล็กซี่เป็นนักกีฬาบาสดาวรุ่งอนาคตไกล

คุณพ่อเนี่ยเป็นอดีตทหารรัสเซียครับ
เขามีน้องชายหนึ่งคนนะก็ชอบบาสเหมือนกัน
น้องชายชื่อเบนจามินโซโบเลฟอายุสิบหกปี

อยู่ในนั้นด้วยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับคุณขวัญคุณผู้ชมฮะ
หมายถึงว่าเล่นกันอยู่เล่นบาสกันอยู่กับพี่เหรอ

แล้วก็เท่ากับน้องก็เห็นพี่เสียชีวิตที่ดอม
เห็นจังหวะที่พี่ชายก็คืออเล็กซี่เดินไปเก็บลูกบาสแล้วโดนไฟช็อตอะ

ก็เรียกร้องให้ตำรวจและหน่วยงานราชการไทยช่วยเร่งหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป

ถ้าเขาถึงขนาดเป็นนักกีฬาระดับโลกขนาดนี้
เราเชื่อว่าเดี๋ยวสื่อต่างประเทศจะเล่นข่าวนี้ไหมคะเนี่ย
เขามีการโพสต์ข้อความไว้อาลัยแบบนี้เลยนะ

ใช่ค่ะน่าจะเป็นที่รู้จักของทุกคนอยู่พอสมควร

และน้องจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป

หลายคนก็ที่รู้จักน้องเขาก็เข้าไปคอมเมนต์
แล้วก็แสดงความเสียใจกันทั้งนั้นเลยนะคะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดูแลด่วนเลยนะเรื่องนี้

กลัวมันจะไม่ได้เกิดแค่เหตุเดียวถ้าเกิดไม่รีบจัดการนะท่านรองฝากด้วยนะคะ